แต่ของผมก่อเหตุสักกลางวันแสกเลยคุณ
คนร้ายมาขโมยของที่บ้านพักของคนงานในพื้นที่จังหวัดพระนครสุธิยานะฮะ
โอ้โหได้ของไปเยอะเลยแต่ทีนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดคุณ
เนี่ยดุมเข้ามาแบบนี้ตอนแรกใส่แมสมาดึงออกมาแม่
ทำให้เราเห็นหน้าชัดเจนเลยนะนะครับแล้วก็เข้ามา
เหมือนเลือกซื้อสินค้าเหมือนเลือกช้อปปิ้งเลยคุณ
คือหยิบดูมันมีอะไรซ่อนอยู่ของมีค่าอยู่ตรงไหน

ครับนี่หยิบของไปได้แล้วบางส่วนนาฬิกาเห็นไหม
เมื่อกี้แล้วก็กระเป๋าอะไรสักอย่างเสร็จแล้วก็เหลียวซ้ายแลขวา
มองไปมองมาอะไรจะหยิบได้อีกก็หยิบนะฮะคนร้ายคงไม่คิดนะว่าห้อง
ห้องนี้มีกล้องวงจรปิดเขาติดอยู่ เนี่ยมันชัดเลยนะคะ
มุมองศาได้เลยนะคะ ใช่แถมเปิดแมสมาให้เราเห็นหน้าชัดเลย
นะครับนี่แหละครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในพื้นที่
จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับซึ่งเป็นห้องพักคนงาน
ริมถนนสี่ขวาตัดออกถนนจอมพลจอมพลปนะครับ
หมู่สี่ตำบลตลิ่งชันอำเภอบางปะอินนะครับเกิดขึ้น
ช่วงกลางวันแสกเจ้าของห้องพักรายนี้ก็คือ
คุณประหยัดวรวงอายุยี่สิบเก้าปีเล่าให้ทีมข่าวฟัง
บอกว่าตัวเขาเองมีอาชีพเป็นลูกจ้างโกดังเข้าสาร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายโมงของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมครับ
เพื่อนคนงานที่พักอยู่ห้องใกล้กันกลับมาที่ห้องพักของเขา
เพื่อจะมารดน้ำต้นไม้จังหวะนั้นนะฮะจังหวะที่คนร้ายเนี่ย
หิ้วทรัพย์สินออกจากห้องจะมาขึ้นรถจักรยานยนต์
ที่จอดไว้ด้านหลังพอดิบพอดีตรงที่จอดรถจักรยานยนต์เป็นทุ่งโล่ง
ติดกับห้องพักนี่แหละครับแล้วก็จะขี่หลบหนีไป
เพื่อนที่กลับมาลดน้ำต้นไม้ห้องเขานะคุณเห็นพอดี
พยายามจะตามไล่จับฮะแต่คนร้ายขี่หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ทั้งทั้งที่มือเนี่ยคุณ โอ้โหข้าวของเต็มมือเลยค่ะ
หอบไปเยอะไปแยะเลยคุณนะหอบเยอะเลยนะฮะโดยคนร้ายเนี่ย
ก็คงรีบไปเหมือนกันก็เลยทิ้งอุปกรณ์งัดแงะไว้ให้ดูต่างหน้า
มีค้อนมีแฉลงมีท่อนเหล็กนะครับแล้วก็ตรวจสอบที่ห้องเนี่ย
พบรอยงัดที่ประตูห้องส่วนในห้องนะก็แน่นอน
ทรัพย์สินที่หายไปมีหลายอย่างนะครับก็นาฬิกาข้อมือสองเรือนเนี่ยเป็นชิ้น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
ครับกระเป๋าเสื้อผ้ากางเกงยีนใหม่ยังไม่ได้ใส่เลยมี สี่ถึงห้า ตัว
ปั๊มลมไฟฟ้าก็เอาไปสว่านไฟฟ้าที่ใส่กล่องไว้เมื่อกี้เอาไป
ไปหมดเลยมูลค่าทรัพย์สินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
แล้วก็เจ้าของห้องบอกว่าคนร้ายก่อเหตุอุกอาจมากไม่กลัวอะไรเลย
แม้กระทั่งกลางวันแสกยังก่อเหตุได้เลย
เพราะเจ้าของห้องเขาไปแจ้งตำรวจไว้แล้วที่สพบางปะอินนะครับ
เพื่อที่จะได้ตามจับกลุ่มและไม่อยากให้ไปก่อเหตุลักขโมยที่อื่นอีกนะครับ